เดี๋ยวจะพาไปที่สระบุรีหน่อยค่ะพาไปดูโค้งตรงนี้
ชาวบ้านเขาเชื่อว่าโค้งตรงนี้นะคุณมันเป็นโค้งอาถรรพ์
คือไม่ใช่โค้งหักศอกก็จริงค่ะแต่เคยเกิดอุบัติเหตุตรงนี้
ก่อนหน้านี้นะแม่ลูกขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วก็เสียชีวิตทั้งแม่ทั้งลูก
ส่วนภาพกล้องวงจรปิดที่คุณผู้ชมเห็นอันนี้คือเหตุการณ์ล่าสุด
เห็นไหมคะนี่แม่มากับลูกน้อยกระเตงลูกสามเดือนมาด้วยนะ
เกิดอุบัติเหตุแบบนี้ค่ะโอ้โห
เห็นแล้วก็นึกถึงเลยว่าเอ๊ะแม่จะเป็นอะไรไหมลูกจะเป็นอะไรไหมนะคะ
นี่ชาวบ้านบางคนบอกว่าเหมือนเป็นโค้งกินเด็กนะคุณนะ
เพราะว่าจะมีเด็กมีแม่มีอะไรมาเสียชีวิตมาบาดเจ็บตรงนี้เยอะนะฮะ

คือแม่ลูกในกล้องวงจรปิดเขาขี่มาทางอำเภอเสาให้สระบุรี
จะไปที่ตำบลบ้านยางอำเภอเสาให้นะคะ
แล้วก็ตอนขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านตรงหน้าวัดปากบางเลย
มาประมาณสักสี่สิบเมตรเนี่ยมันเหมือนเป็นทางโค้งนะ
แล้วก็เป็นสะพานข้ามคลองชลประธาน

มอเตอร์ไซคันนี้เสียหลักแล้วก็ฉลบหลุดโค้ง
ไปชนคอสะพานจนรถล้มค่ะ

ตอนประมาณบ่ายสามโมงเกือบครึ่ง
ทีนี้ทางกู้ภัยสว่างรัตนาไตรจุดเสาให้

แม่อายุสิบเก้าปีหัวแตกนะคุณ
แล้วดูสิในอ้อมก่อนนั้นน่ะ
มีลูกน้อยสามเดือนลูกสาวอะค่ะ

ลูกร้องอูแวะอยู่เลยเพราะว่าน้องก็ได้รับบาดเจ็บ
ตามเนื้อตามตัวมีแผลถลอก
ดูสิกู้ภัยก็ต้องทำแผลที่หัวแตกให้ก่อน
แล้วก็เอาตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
ทีนี้โค้งตรงนี้ถ้าเกิดคุณผู้ชมเห็นแล้ว
หลายคนจะบอกว่าเอ๊ะมันไม่เห็นจะเป็นโค้งหักศอก
มันไม่ได้ดูเป็นทางโค้งแบบชัดเจนเลยนะ
แต่ตรงนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อยค่ะคุณผู้ชม

มามาล้มมาคว่ำกันตรงนี้บ่อย
ต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยก็มีแม่ลูกขี่มอเตอร์ไซค์มา

ว่าตรงนี้น่าจะเป็นโค้งอาถรรพ์เป็นโค้งกินเด็กเนี่ยนะคะ นะครับ
ค่อยขับขี่กันนะฮะ ค่ะ